ส่วนเมื่อวานก็ถือว่าปิดจ๊อปสำหรับงานเทศกาลเมืองคาน
รวมไปถึงการเดินแฟชั่นโชว์เดินแฟชั่นพรมแดงนะคะของเซเลปเมืองไทยค่ะ
วันนี้ค่ะเราก็เลยมีประมวลมานำเสนอนะคะพร้อมคำวิพากษ์วิจารณ์นะคะจากเจ๊จ๋า
จำได้ใช่ไหมโอ้โหเจ๊จ๋านี้วิจารณ์ไฟแลบเลยทีเดียว
เริ่มกันมาตั้งแต่ชุดแรกของคุณชมพู่เลย
ของเรานั่นเองนะคะก็จริงแล้วประเดิมวันแรกด้วยชุดที่เห็นเนี่ยค่ะ
สีแดงเพลิงค่ะจากแบรนด์กูจูนะคะชูเอมูลาชค่ะ
ก่อนจะเพิ่มเลเวลมาห่มคริสตอลทั้งตัวนะคะ
เพราะถือว่าโดดเด่นบนพรมแดงไม่แพ้ใครค่ะ
ก่อนจะสลัดคลาบเป็นสาวชิคค่ะ
กางเกงเดินพรมแดงด้วยชุดสีขาวฟูฟ่องชุดนี้เนี่ยแหละค่ะนะคะ
งานนี้ชาวเน็ตเสียงแตกเพราะชุดดูเยอะ

คุณแม่ของเราเลือกปิดจ๊อปแบบฟรุ้งฟริ้งสดใส

มาพร้อมกับสร้อยเพชรขนาดมหมา

ชาวบันเทิงไทยรัฐยามเช้าๆอยู่
ปีเต็ม วันแรกเปิดมาแดงโร่เลยนะคะ ถูกใจถูกจิตเจ๊จ๋าเป็นอย่างมาก
แต่อยากจะให้ขอให้เตือนนิดนึงเนี่ยจริงๆนะย่านะ
ถ้าเป็นเรานะตัวอยากให้แบบใส่ช่วงล่างที่เป็นกางเกงขาเดฟเข้ารูปหรือเป็นแบบรัดๆนิดนึง
แล้วก็เออจะมีสปอยเลอร์ด้านหลังนะปีกมารข้างหลังเนี่ย
ให้มันกระพือฟูออกไปมันจะสง่าโก้กว่า อันนี้ตอนเวลาเดินอะเจ๊จ๋าว่ามันดูกองกองๆไปนิดหนึ่ง
สักไฟเหลืองพอแล้วกันยังไม่ดุเดือดเท่าไหร่ ถ้ามีโอกาสให้ไฟอีกทีเนี่ยอาจกลับมาอาจจะเนี่ยไฟเขียวแน่นอน
พอมาวันที่ สอง ชุดเนี่ยรับรองเลยว่าเด็ด see-through ปักคริสตัลเลื่อมวิบวับประทับจิตประทับใจ
เอาคะแนนไปเลย โดยเฉพาะ ใช่ใช่ไหมคะ คนที่มากระพือปีกให้ข้างหลัง
ต้องขอชม นี่ฉันไม่ได้นางนะ ชมพู่เธอดรอปเลยนะจ๊ะเจ๊จ๋าบอกเอาไฟเขียวไปฝากเจ๊หนวดที่คอยกระพือปีกให้ด้วย
วันที่สามนี่ให้ไปเลยห้าเขียวสามเขียวก็ได้อะเพราะอะไรชุดนะคะ การละเทศะในการเดินพรมแดงเนี่ย จุดประสงค์เขาต้องการให้เราโดดเด่น
ตรึงสายตาเอาให้อยู่ ทีนี้ ยืนอยู่บนหลังเสือแล้วเนี่ย ลงไม่ได้ มาเลยชุดขนเนี่ยโอ้โห
ดิฉันบอกเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะที่ทหารอยากจะเอาร่างเข้าไปแทรกเข้าไปใส่ในชุดนั้นก็กลัวชุดเขาจะระเบิดนะคะ
ยกนิ้วให้เลยนะคะ เพิ่มไปจากไฟเขียวอีกนะคะว่าเด็ดปิดงานนะคะอาจจะแผ่วไปนิดนึงเพราะเหนื่อยแล้วเตรียมกลับแล้วปาร์ตี้
แต่ดีไซเนอร์คนนี้ก็ไว้ลายอยู่เพราะว่าเป็นดีไซเนอร์คนโปรดดิฉันคนนึง
ก็คือฌองปอล โกติเย่ทำชุดนี้ได้เก๋ไก๋ไม่หยอก
หน้าผมอย่างที่บอกไฟเขียวอยู่แล้ว แขกขอเตือนใบสั่งนิดนึงนะคะ
ช่วงลำตัวช่วงท้องช่วงสะโพกเนี่ยค่ะ
การที่ใส่ชุดเดรสคือการจับมูหลาด

อยากให้ทำตัวเพรียวก็ควรจะเรียบแบ

งานนี้ก็เลยต้องหามุมดีๆในการถ่ายรูป เพราะถ้าไม่งั้นเนี่ย
หุ่นแบบสุดยอดแบบไม่ชมนี่นะอาจจะพลาดได้
งานนี้ก็เลยต้องขอเป็นไฟเหลืองบวกใบสั่งให้แกะ

โอ้โหก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปค่ะ เจ๊วิจารณ์ค่อนข้างยับอยู่เหมือนกัน

ใช่ค่ะเป็นอีกหนึ่งคนที่เดินพรมแดงแล้วก็ได้โอ้โหได้เหมือนกันนะคะ
ปูเปิดตัวด้วยลุคดุดราชินิกูลเลยนะคุณ
หลายคนชมว่าสวยสะกดจริง

งานนี้กูรูทางโซเชียลก็ออกมาชื่นชมกันยกใหญ่เลยทีเดียวค่ะ
ใช่นะคะแล้วก็เจ๊จ๋าก็ให้ไฟเขียวนะคะ
มาดูกันต่อกับน้องออกแบบชุติมนต์นะคะ
ก็ถือว่าเป็นนักแสดงหญิงคนเดียวเลย

ไปในฐานะนักแสดงหญิงคนเดียวของไทยนะคะส่วนดาราท่านอื่นไปในฐานะพรีเซนเตอร์
ใช่นะคะก็นะคะเจ๊จ๋าฝากมาบอกว่าให้ไฟแดงค่ะ
เพราะว่าถึงแม้ว่าจะชุดเรียบง่ายแต่ว่า นะคะแต่ว่าคือองค์ประกอบยังไม่ ทั้งตัวนะ
แล้วกันว่าเขาวิจารณ์ยังไงนะคะ แล้วก็ปิดท้ายที่ฮือฮามาก โลกโซเชียลสนั่นนี้เลย ค่ะ โอ้โห มากันแบบว่า มา สามสีสามคนเลยนะคะ
มีคนแซวถึงขั้นแรงว่ายืนงงในดงคาน

ใช่แต่หลายคนก็บอกว่ามาแบบสดใสนะคะ
เพราะว่าถือว่าเป็นน้องใหม่สำหรับเวทีเมืองคา
คือมีพี่เจนนี่วุ้นเส้นแล้วก็โยเกิร์ตนะคะ
ก็ขนเดรสไทยดีไซเนอร์ไปอวดโฉมบนพรมแดงคาน

เจ๊จ๋าของเราจะวิจารณ์ยังไงค่ะ
ไปฟังเลยค่ะโอ้คอมเมนต์หนักมากจริง

แบรนด์แต่ละแบรนด์ที่น้องได้เลือกชุดมาใส่

ชุดย้วยย้ายระบายระโยงเนี่ย
มันก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะทำให้เราดูตระหง่าน
คือเราต้องบอกยอมรับว่าเราเป็นคนตัวเล็ก
คนที่ใส่กับชุดที่สวมมันต้องเสริม
สอ สอ สอ ใส่ สวม และเสริม
อย่าเป็นดิ่งดับไม่ดีนะคะ
เป็นอันว่าต้องมีการเตรียมพร้อมแล้วก็มีการฝึกฝนกันมาอีกนิดนึง
ถ้าไม่ว่างยังไงเนี่ยหรือไม่สะดวกยังไง
จะให้ที่สาไปจน consult ก็ได้นะคะคุณขา
ถือว่าเป็นปีแรกค่ะเพราะโหกระแสวิภาพวิจารณ์มากมายค่ะ
แต่ว่ายังไงก็ตามแต่เราก็ได้เห็นภาพกอดกลมกลืนกันนะคะ
ระหว่างคุณเจนี่วุ้นเส้นซึ่งปีที่แล้วจำได้ไหมคะ
โอ้โหทะเลาะกันวุ่นวายใหญ่โตนะคะ
ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่แน่นอนค่ะ
รวมไปถึงเวทีแฟชั่นด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวนะคะทุกคน

เพราะว่างานมันเหนื่อยนะหลายคนอาจจะมองว่าโอ้โหไปแต่งตัวสวยงาม
บางทีเราอาจจะเล็งไปแต่ว่าจุดเล็กว่า
เขาไปเดินดูชุดอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างนี้
แต่ว่าเบื้องหลังเบื้องลึกมันมีทีมงานมากกว่านั้น
แล้วก็มีการวางแผนในการเดินเยอะกว่านั้นด้วย